ดูเหตุการณ์นี้หน่อยเกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาแถวสมุทรปราการนะครับ
คือมีผู้ชายคนนึงเนี่ยไปปีนบ้านคนอื่นเขาที่เขาปลูกต้นกัญชาไว้
คงจะไปเอากัญชาของเขานะฮะแล้วมีชาวบ้านเขาขี่จักรยานยนต์ผ่านมา
ก็เป็นสองผัวเมีย เมียตั้งท้องอยู่ด้วย ค่ะ
พอเห็นก็ก็ทักว่าเอ๊ะทำอะไรอ่า
สุดท้ายเนี่ยผู้ชายคนนี้วิ่งไล่แทงนะฮะ โชคร้ายมาก
รถจักรยานยนต์ล้มตอนขี่หนี ผู้ชายคนนี้จะไปถึงตัวของฝ่ายหญิงที่ท้องอยู่แปดเดือน โอ้ย
ค่ะ กำลังจะแทง ผัวเห็นอย่างนั้นก็เลยพุ่งเข้ามาเอาตัวเนี่ยไปรับมีดแทนเมีย
ถูกแทงเข้าเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ บาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิตนะฮะ
ส่วนคนก่อเหตุหลบหนีไปนะฮะ ค่ะ
หนีไปที่บ้านตัวเองห่างจากจุดเกิดเหตุไปสักหนึ่งกิโลเมตร นี่ไป ค่ะ
นี่นี่มีดอุ้ยแล้วมีด ยาวเลยอะ เห็นไหม นี่
จังหวะที่เจ้าหน้าที่พยายามเจรจาเกลี้ยกล่อมอยู่นานนะฮะ
ยังไงก็ไม่ยอมมอบตัวสุดท้ายเนี่ย
สยบได้ยังไงเนี่ยเดี๋ยวลองดูนะฮะ ไม่จะคุยเรื่องอะไร ไม่ไป เข้าใจไหมเนี่ย
ต้องใช้ปืนกระสุนยางนะครับ
ไม่งั้นเอาไม่อยู่เข้าถึงตัวไม่ได้อยู่แล้วมีมีดด้วยนะ
คนก่อเหตุชื่อนายอานุนะครับอายุสามสิบสามปีนะฮะ

ส่วนคนที่ถูกนายอานุแทงจนเสีย
ชีวิตเนี่ยชื่อนายพรเทพศรีวัน
ชื่อเล่นชื่ออิตนะครับอายุยี่สิบเก้าปีนะครับ
กระโดดรับคมมีดของนายอานุแทนเมียนะฮะอ่า
ซึ่งภรรยาของเขาที่ท้องแปดเดือนเนี่ย

ชื่อนางสาวสุริพรสิงขันอายุสามสิบเจ็ดปีนะครับทุกผู้ชมครับ
หลังจากที่นายอานุก่อเหตุก็อย่างที่ทราบ
นี่คนเจ็บนะฮะภรรยานะครับสามีเสียชีวิต
นายอนุก็ไปอยู่ที่ ห้องพักของตัวเอง

ตำรวจระดมกำลังยี่สิบกว่านายไปปิดล้อมนะฮะ

ให้แม่มาเจรจาก็ไม่ยอมลงมานะครับ
ปีนหลบขึ้นไปบนหลังคา
พอเจอกระสุนยางเข้าไปก็ถึงควบคุมตัวได้
มือนี่คือแม่นายอานุนะฮะตอนที่เจ้าหน้าที่เนี่ยให้มาเจรจาเกลี้ยกล่อมลูกชายให้ออกมามอบตัว ปีนขึ้นหลังคาเลย

ซ้ายมือนั่นจะเป็นกล้องวงจรปิดนะ
ที่จะเห็นผู้ก่อเหตุที่หลบอยู่บนหลังคา

ที่พื้นที่ในหมู่บ้านการเคหะ

หลังได้รับแจ้งเหตุตอนที่มาตรวจสอบที่เกิดเหตุเจอนายพรเทพ
บาดเจ็บสาหัสอยู่นะครับถูกแทงเข้าเนี่ยใต้ราวนมด้านซ้ายนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็พยายามปั๊มหัวใจช่วยชีวิตอย่างเต็มที่แล้ว
สุดท้ายเนี่ยไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ส่วนนางสาวสุริพรภรรยาของนายพรเทพ
บาดเจ็บเหมือนกันจากการที่จักรยานยนต์ล้ม
ตอนที่พยายามขี่หนีกันนะฮะซึ่งเธอท้องอยู่แปดเดือนด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
เจ็บที่หัวเข่าทั้งสองข้างแล้วก็ปากแตก
ตอนที่พยายามขี่รถหนีนายอานุที่วิ่งไล่แทง จนรถล้ม
แล้วท้องแก่ด้วยใช่ไหมอะใช่ครับ
ภาพวงจรปิดที่เราได้มานะครับเมื่อคืนนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ก่อนจะเกิดเหตุ นี่นายอานุนะฮะเดินผ่านหน้าบ้านหลังหนึ่ง
ที่เขามีกล้องวงจรปิด แล้วแอบไปขโมยตัด ยอดต้นกัญชา
ของบ้านเพื่อนบ้านแถวนั้น ตอนที่เดินผ่านหน้าบ้านหลังนี้ไปนะฮะ
นี่แล้วก็นี่วิ่งนะอันนี้ตอนวิ่งนะ คือ ตอนนั้นนายพรเท
กลับมาจากซื้อของกำลังจะเข้าบ้านนี่อันนี้ต้นกัญชาที่เขาปลูกเอาไว้นะ
มาแอบตัดเขาปลูกเอาไว้นะครับ
ก็เห็นนะฮะเห็นก็เลยถามว่าทำอะไร
แล้วใช้มีดเนี่ยวิ่งไล่แทงเขาเลยนะฮะนายพรเทพก็พาภรรยาเนี่ยขี่รถหนีนะครับ
เพราะว่าเมียตัวเองเนี่ยตั้งท้องอยู่แปดเดือนแต่โชคร้ายมาก
เสียหลักรถจักรยานยนต์ล้มนะฮะนายอานุเนี่ยวิ่งมาทันนะครับ
คว้ามีดจ้วงมาแบบคือจะแทงเมียนายพรเทพแล้วที่ท้องแปดเดือนอะ ค่ะ
นายพรเทพกระโดดมาเอาตัวรับมีดแทนนะครับถูกแทงเขาเต็มแบบอกเลยนะฮะ
ราวนมด้านซ้ายนะครับ แล้วก็เสียชีวิตนะฮะ
ภรรยาก็บาดเจ็บอย่างที่บอกส่วนตัวนายอานุวิ่งหนีกลับบ้านตัวเอง
ภรรยาของนายพรเทพยืนยันว่าไม่เคยรู้จักไม่เคยเห็นหน้านายอานุมาก่อนนะฮะ

พอชะลอรถแล้วแล้วทีนี้ขับมาช้าแล้วทีนี้พวกหนูก็มองมันแล้วนี้
มันก็มันก็เลยว่าพวกมึงเป็นใครแล้วมันก็ล้วงมีดออกมา
ว่ามันจะแทงที่จริงมันจะแทงหนูเพราะว่าหนูเป็นคนซ้อนท้าย
แฟนหนูก็เลย ดึงหนูออกมา มันก็แทงแล้วมันก็วิ่ง
พื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ ก็ไปคุยกับเจ้าของบ้านหลังที่มีต้นกัญชาฮะ
นี่นะฮะ คือคุณพี่ แกบอกว่าต้นกัญชาที่ปลูกเนี่ยปลูกมาได้ประมาณปีกว่า
อยู่ริมรั้วหน้าบ้านตรงนี้นี่เห็นไหมฮะก็จะมีชาวบ้านเนี่ยผ่านไปผ่านมา
เขาก็เด็ดไปเป็นประจำ โดยเฉพาะยอดกัญชา ตัวผู้ก่อเหตุก็มักจะเดินผ่านระแวก
แถวนี้เป็นประจำนะฮะแต่ไม่รู้ว่าเคยมาขโมยตัด ยอดต้นกัญชาบ้างหรือเปล่า
เมื่อคืนก็หลับอยู่จนมีเสียงคนเนี่ยเอะอะโวยวายออกมาดู
พบว่านายพรเทพตอนนั้นถูกแทงนอนจมกองเลือดอยู่แล้ว
พฤติกรรมของนายอานุนะครับชาวบ้านในพื้นที่พูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับ
บอกว่ามีท่าทางลักษณะเหมือนกับคนวิกลจริตนะฮะสติไม่ค่อยสมประกอบ
ชอบเดินพูดคนเดียวนะแล้วชอบพกมีดติดตัวเป็นประจำทุกวัน
จนชาวบ้านเนี่ยหวาดกลัว แล้วยิ่งโอ้โหมารู้ว่าติดยาเสพติด
สุดท้ายก็ก่อเหตุขึ้นจนได้นะครับเมื่อคืนนี้คุณนอสซี่ก็ไปที่บ้านของนายอานุนะครับ
ไปดูจุดที่นายอานุเนี่ยปีนหนีตำรวจ
แล้วนี่ที่ปีนขึ้นไปตรงนี้นะครับ
คือนายอานุเองก็พยายามจะปีนลงมาทางบันไดหนีไฟนะฮะสูงจากพื้นถนนสักสามเมตร
ตอนที่ตำรวจพยายามเจรจาเกลี้ยกล่อมถ้าดูไปข้างล่างนี่โอ้โหเห็นไหม
สุดท้ายตำรวจเห็นท่าทางแบบเดี๋ยวจะไปไกลนะมีมีดด้วย
ก็เลยยิงกระสุนยางใส่ไปเจ็ดนัดนั่นภาพวงจรปิดเห็นไหมฮะ
ตอนที่เดินไปเดินมาอยู่ แม่เห็นไหม ไม่กลัวหล่นเลย ค่ะ
แม่ของนายอานุบอกว่าเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ที่ผ่านมาลูกชายไม่เคยคุ้มคลั่งนะไม่เคยทำร้ายใคร
เรื่องสูบกัญชาเนี่ยยอมรับว่าลูกชายเนี่ย
สูบกัญชามานานหลายปี เพราะว่าเครียดเรื่องเรียน
คือสูบกัญชาจนป่วยจิตเวทอะโอ้โหเออคือคือยังไงอะคะ
เครียดเรื่องเรียนก็เลยสูบกัญชาจนเป็นจิตเวทไปเลยเหรอคะ?
ตั้งแต่เมื่อเจ็ดแปดปีก่อนนะ หยุดสูบไประยะหนึ่ง
แล้วกลับมาสูบหนักอีกรอบนึงตอนเขาเริ่มมีช่วงกัญชาเสรี
อันนี้แม่เขาบอกนะ ส่วนอาการป่วยทางจิตเคยพาลูกไปรักษา
แต่พอกลับมาบ้านลูกไม่ยอมกินยา
มันเป็นแบบไหนมันไม่ได้ทำร้ายอะไรใคร แถวๆนั้นเขาก็รู้ ครับ อืมตอนนี้พอมันเกิดเหตุอย่างนี้เรารู้สึกยังไงบ้าง ก็ไม่รู้เหมือนกันก็เสียใจอยู่ จะทำไงนะ เกิดไปแล้วอะ อืม พ่อแม่ก็ทำแต่งาน ก็ ไม่ ไม่เคยอาละวาดนะ เขาเคยคุ้มข้างไหมครับ ไม่เคยคุ้มข้าง

รู้ว่าเสพยาสูบกัญชามีอาการทางจิต
แต่ไม่เคยคลุ้มคลั่ง ไม่เคยทำร้ายใคร
ไม่เคยอารวาสทำร้ายใคร

สุดท้ายก็เกิดขึ้นจนได้
ไปรักษาบำบัดแล้วกลับมาอยู่บ้านเขาไม่ยอมกินยาเนี่ยแล้วมันก็เหมือนระเบิดเวลานะฮะ
สพบังเสาทงนะครับบอกว่านายอานุเนี่ยถูกคุมตัวได้เมื่อคืน
ก็สารภาพว่าก่อเหตุแทงเขาจริง

พ่อกับแม่ของนายอานุบอกว่าลูกชายป่วยจิตเวท
ระยะหลังขาดยาเลยเกิดอาการประสาทหลอน
ซึ่งตอนนี้ตำรวจแจ้งข้อหาไว้ก่อน
เดี๋ยวจะนำตัวไปฝากขังวันพรุ่งนี้
อาการทางจิตยังไงก็ต้องใช้หลักฐานทางแพทย์
เพื่อจะมายืนยันว่ามีอาการทางจิตจริงหรือไม่อย่างไรนะครับ
แต่ก็ต้องกลับมารับโทษนะฮะตอนนี้ยังสอบปากคำผู้ต้องหาไม่เสร็จนะครับ
เนื่องจากยังมีอาการ พูดจาไม่รู้เรื่องนะครับ
ภรรยาของนายพรเทพนะครับคุณสุริพรนะฮะ
ซึ่งตั้งท้องแปดเดือนนะครับถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
ตอนนี้ก็มีการได้รับผลกระทบกระเทือนจากเหตุรถจักรยานยนต์ล้ม
ตอนที่หนีนายอานุคันได้รับการกระทบกระเทือน
หมอบอกว่าเสี่ยงอาจจะคลอดก่อนกำหนดนะฮะ
แต่ตอนนี้เนี่ยอยู่ในการดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ